อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการออกหมายจับลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
ซึ่งวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการแถลงนะคะ
ซึ่งก็ให้รายละเอียดเอาไว้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียว
ตั้งแต่เรื่องของที่มาในการออกหมายจับจะมีการขยายผลไปถึงใครอะไรอีกบ้างนะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขค่ะบอกว่าการออกหมายจับเนี่ยตำรวจทำตามพยานหลักฐาน
เมื่อรวบรวมได้เรียบร้อยก็ขอหมายดำเนินการตามกระบวนการ
ถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอออกหมายจับไม่ได้นะคะ
ตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานที่มีเท่านั้น ส่วนข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
มีสามข้อหาก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดแก่ศพและสภาพแวดล้อม
ก่อนการชนะสูตรพลิกศพจะเสร็จสิ้นทำให้การชนะสูตรหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลง
นี่นะคะ นักข่าวก็ถามต่อค่ะว่าเอ๊ะแล้ววันนี้
การที่ลุงพลพร้อมกับทนายความไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วบอกว่าจะไปมอบตัว
แต่ตำรวจก็ควบคุมตัวใส่กุญแจมือและพาไปสอนอปทุมวันเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้
คือการมอบตัวหรือเป็นการจับกลุ่มตัว
ท่านผอบตรบอกว่าคือตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ของตำรวจ
เมื่อเจอผู้ต้องหาตามหมายจับก็ต้องจับ
ชุดสืบสวนแจ้งว่าวันนี้ตามภาพนี้ค่ะภาพซ้ายมือเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่การมอบตัวนี่คือการจับกลุ่มตัว
ส่วนจะได้ประกันตัวหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วก็ต้องส่งไปสพกกตูมดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
มีเวลาควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง
ถ้ามากกว่านั้น ก็ต้องนำตัว ไปขอฝากขังที่ ศาล ได้ข้อยุติ ใน ส่วนของ
วันนี้มีการออกหมายจับหนึ่งคนก็คือลุงพล
แต่ถ้ามีมากกว่านี้จะดำเนินการต่อค่ะ
ตำรวจทำงานตลอดทั้งสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่าง
พยานแวดล้อมประจักษ์พยานวัตถุพยาน
ใช้ทุกหลักนะคะท่านผอบตรบอก
หลักนิติวิทยาศาสตร์พฤติกรรมศาสตร์
กระทั่งศัยยศาสตร์ที่คนมาพูดพูดกันเนี่ย

ฝากถึงแม่ของน้องชมพู่ฝากผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าที่ตำรวจเคยรับปากเอาไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุด
วันนี้ตำรวจทำตามสัญญาแล้วค่ะ จะทำอะไรก็เรื่องของเขาตำรวจก็มีหน้าที่ของเราเราเจอผู้ต้องหาเราก็จับ ตกลงเมื่อเช้านี้เป็นการจับกุมหรือว่าเป็นการมามอบตัวครับ รับทราบจาก ชุดสืบสวนว่าก็จับตัว
จะตั้งข้อหาใครก็ตามพยานหลักฐานเท่านั้น ตอนนี้พยานหลักฐานมี แล้วก็ไปขอหมายเท่าที่มีก็ได้ข้อหานี้มา
เพราะเดี๋ยวท่านต้องถามอีกว่าทำไมมีข้อหานี้
ก็ข้อหานี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี
ปัจจุบันที่เราได้ข้อยุติในส่วนของทีมสืบสวนสอบสวน
เราสรุปกันไว้แล้วว่า เอาตรงนี้หลักฐานตามนี้ไปขอหมายศาล
คือเรามั่นใจของเราส่วนคนอื่นจะคิดไงก็เรื่องของเขา
เราก็มั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา
มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะเราก็ทำไปตามกฎหมายตามพยานหลักฐาน
เรารวบรวมทุกอย่างนะครับ ทั้งพฤติกรรมมนุษย์นะพฤติกรรมมนุษย์ พยานแวดล้อม ประจักษ์พยาน
วัตถุพยานต่างๆในที่เกิดเหตุ ที่ค้นได้ จากนอกเหนือจากที่เกิดเหตุด้วย
หลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆทั้งวิทยาศาสตร์ทั่วไปทั้งนิติวิทยาศาสตร์ กระทั่งไสยศาสตร์
ความเชื่อต่างๆรวบรวมหมดนะครับรวบรวมหมดหลักพฤติกรรมศาสตร์เราก็เอามาวิเคราะห์มารวบรวม
ทีมตำรวจเราเคยรับปากไว้นะครับว่าจะทำให้ดีที่สุด
เราก็เราก็ทำตามสัญญานะครับแต่ว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่จบ นะครับเราก็ยังจะทำต่อไปนะครับ
จากการแถลงของผบตรวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะคะ
แต่ท่านก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนักข่าวอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวว่ากันต่อพรุ่งนี้
ในเชิงคดีเนี่ยพบตรบอกว่ามันยังไม่จบนะฮะนั่นหมายความว่าอาจต้องมีการขยายผลต่อ
คือที่ว่ามีเรื่องของหลักทางศัยศาสตร์อะไรเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย ก็คงจะ
เนื่องมาจากเรื่องรายงานจากชุดสืบสวนที่บอกว่ามีการตัดเส้นผมของเด็ก ใช่ไหม ค่ะ
เพื่อจะเบี่ยงเบนไปเรื่องของศัยศาสตร์มนต์ดำหมอเขมร
ไปยังคู่กรณีที่ขัดแย้งกับพ่อของเด็กอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่อันนี้คือข้อมูลที่ตำรวจให้ไว้ก่อนออกหมายจับ
ต้องเอาผู้เชี่ยวชาญด้านศัยศาสตร์มาให้ดูว่าเออแบบนี้มันใช่ไหม
แบบนี้นะฮะมันก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับ